ฝ่ายความมั่นคงในอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะคะ
เขาไปปฏิบัติการร่วมกับชุดปฏิบัติการพิเศษจังหวัดมหาสารคาม
ไปจับกลุ่มตามการร้องเรียนของชาวบ้าน
บอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเลี้ยงวัวอยู่ในคอก
แต่ช่วงที่เลี้ยงวัวเสพยาไปด้วย
ชาวบ้านเขาก็เลยกลัวนะคะไปดูนาทีการจับกลุ่มค่ะ
เข้าไปบุกจับกลุ่มถึงในคอกเลยนะคะ
ส่วนผู้ชายที่ชาวบ้านเขาร้องเรียนมาว่า
เลี้ยงวัวไปเสพยาไปชื่อว่านายพาติยะ
ดวงศรีอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะ
ช่วงที่เจ้าหน้าที่เข้าไปจับกลุ่มเขาไม่ได้ขัดขืนนะคะ
เดินออกมาจากคอกให้จับแต่โดยดีค่ะ
ส่วนพฤติกรรมของเขาคือลักลอบเสพยาบ้าและจำหน่ายด้วย
รวมถึงมีอาวุธปืนในครอบครองค่ะ
ช่วงที่ไปถึงเนี่ยตอนแรกเขานอนอยู่นะคะ
พอเจ้าหน้าที่เรียกเขาออกมา
เขาก็เดินออกมาตามภาพค่ะไม่ได้วิ่งหนีไปไหนเนี่ยนะคะ
การตรวจค้นบ้านและคอกวัว
ไม่พบอาวุธปืนตามที่ได้ถูกร้องเรียน

เป็นลักษณะเม็ดสีส้มเม็ดสีแดง

ผู้ต้องหารับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะคะ
แล้วก็ให้การว่าซื้อยาบ้ามาจากวัยรุ่น
บ้านเป้าในตำบลกำพีอำเภอบรบือ

จากนั้นเจ้าหน้าที่ขอตรวจปัสสาวะในพาติยะค่ะ

พบว่ามีสารเมดแอมเฟตามินในร่างกาย
แต่ว่าตำรวจบอกว่าขอตรวจอีกที

ก็ออกมาเหมือนเดิมค่ะว่ามีสารเสพติดในร่างกาย

ส่งตัวผู้ต้องหาไปที่สพบรบือ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ